วันนี้สำหรับกรณีเรื่องของการแถลงผลการสอบสวนของน้องเมย

คราวที่แล้วเนี่ยไม่ได้เชิญครอบครัวน้องเมย์มาฟัง
ครับคือคราวนั้นอยากให้เป็นแค่การแถลง
ไม่อยากให้เป็นแบบการซักถามหรือว่าการถกเถียง

โดยคณะกรรมการในการตรวจสอบนะครับ

ก็คือวันที่ตั้งใจว่าจะเชิญครอบครัวของน้องเมย์
หรือว่านักเรียนเตรียมทหารพระกระพงธัญการมาฟัง

ใช่แต่ว่านี่ก็แหมเที่ยงยี่สิบเอ็ดแล้วนะคะ

ก็จะเห็นเลยว่าทางครอบครัวก็ได้โพสต์ชี้แจงแล้วว่า
จะไม่มาฟังผลการสอบสวนการเสียชีวิตของน้องเมย์

ให้เหตุผลว่าติดธุระอื่น
และในสัปดาห์นี้ก็ยังติดธุระอื่นทั้งสัปดาห์
ใช่ค่ะแต่ว่าทางกองทัพก็บอกว่า
ไม่เป็นไรเราบริสุทธิ์ใจก็จะเปิดห้องรอทั้งวันแหละ
ถ้ามีเจียดเวลาว่างมาอยากจะมาตอนไหนก็มาได้

ถ้าครอบครัวอยากจะฟ้องร้องต่อสาร
ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ที่ครอบครัวพึงกระทำได้ค่ะ
ไปตามที่คณะกรรมการเขาได้พิจารณาแล้ว
แต่ถ้ามีข้อสงสัยอะไรบางประการเพิ่มเติมอันนี้
ถ้ามันอยู่ในกรอบที่คณะกรรมการเราจะพิจารณาต่อได้เราก็จะพิจารณา

เราก็คงจะต้องให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเขาได้ชี้แจง

ในเรื่องของตำรวจก็ดีเนี่ยนะครับ
ได้รายงานท่านนายกกับท่านประวิทย์ยังครับเรื่องนี้ครับ
ก็ก็รายงานทำทำรายงานตามสายการบังคับบัญชาไปครับ
คดีในชั้นศาลนี่จะเป็นยังไงต่อไปครับ อ๋อครับ
ก็คงจะต้องเป็นเป็นสิทธิ์ของทางพ่อแม่เขาเนี่ยฮะ
ที่สามารถพึงกระทำได้นะฮะก็ก็
ก็ต้องแล้วแต่ตามขั้นตอนครับ

ซึ่งเป็นคนที่ตั้งคณะกรรมการชุดนี้ที่เราเห็นขึ้นมานะครับ
แล้วก็คณะกรรมการชุดนี้ก็รายงานผลการตรวจสอบ
ไปให้พบสสเรียบร้อยแล้วนะฮะ

ก็คือพลอากาศเอกชวรัฐมารุ่งเรืองนะคะ
รองเสนาธิการทหารกองบัญชาการกองทัพไทย
ซึ่งเป็นประธานของคณะกรรมการสอบสวนชุดนี้
บอกว่าถึงแม้วันนี้ครอบครัวของน้องเมย์จะแจ้งว่า
ไม่เข้ามาฟังผลสอบสวนจากคณะกรรมการ
แต่ทางเจ้ากรมกิจการทหารพลเรือนก็ยังคงเตรียมห้อง
แล้วก็เตรียมความพร้อมเอาไว้และจะเตรียมรอตลอดทั้งวันค่ะ
ยืนยันด้วยนะคะว่าผลการตรวจสอบที่คณะกรรมการได้ตรวจสอบ

แล้วก็อยากให้ครอบครัวมาฟังผลสอบด้วยตัวเอง
ซึ่งถ้าหากว่าต่อจากนี้จะไปดำเนินการอะไร
ก็ถือว่าเป็นเรื่องของครอบครัวเป็นสิทธิ์ของครอบครัวค่ะ
อยากให้มาวันนี้จะได้ถามตอบได้ชัดเจน

บอกว่าหากไม่มาก็ต้องนำเรื่องรายงานต่อพบสส.

ก็ขึ้นอยู่กับพบสสเหมือนกันนะครับ

ด้านของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี

ก็ปฏิเสธที่จะตอบคำถามเกี่ยวกับกรณีนี้นะคะ
โดยพูดสั้นว่าก็ให้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นผู้ตอบคำถามก็แล้วกัน

แต่ว่าไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปข้างใน
ซึ่งสถานที่ที่เตรียมความพร้อมเอาไว้รอรับครอบครัวน้องเมย์เนี่ย
ก็เลยยังไม่สามารถที่จะเข้าไปเก็บภาพตรงนั้นได้

เขาบอกว่าการรับฟังผลสอบสวนถือเป็นเรื่องส่วนตัว
ก็อยากจะให้มีแค่ครอบครัว
แล้วก็ทางกองทัพในการชี้แจงพูดคุยกันเท่านั้น

ตอนนี้ก็ต้องดูว่าจะมีการนัดหมายกันใหม่อีกหรือเปล่านะครับ